มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเยาวชนกันต่อเลยนะคะ
คุณผู้ชมคราวนี้เป็นนักเรียนช่าง
แล้วก็มีเพื่อนที่เป็นนักเรียนหญิงซ้อนท้ายมา
ทีนี้ระหว่างที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอลูกระนาด
เวลาขี่มอเตอร์ไซค์เจอลูกละนาดมันก็ต้องเร่งเครื่องถูกไหม

มีดเอ่ยระเบิดปิงปองเอ่ย
พอหลังจากคว่างระเบิดแล้ว

อะไรจะใจร้อนกันขนาดนั้นนะครับ เนี่ยค่ะ
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีนักเรียนถูกแทงได้รับบาดเจ็บ
ตรงนี้เลยถนนสวนสมเด็จพระศรีนครินที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
พอตำรวจไปถึงเนี่ยเจอนักเรียนหญิงสองคนยังดูตื่นตกใจอยู่เลยค่ะ
แล้วจุดที่เกิดเหตุตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบก็ไปเจอมีดตกอยู่บนถนน
แล้วที่ชี้ที่รถเห็นไหมมีรอยเลือดด้วยนะ
แล้วชี้ที่รถเมื่อกี้เป็นร่องรอยพวกดินประสิวผงฝุ่นสีขาวที่ใช้ประกอบระเบิดปิงปองอะค่ะ
แล้วก็จากการสอบถามนักเรียนหญิงอยู่ตรงนั้นสองคน
หนึ่งในนั้นเนี่ย เราก็สอบถามเธอบอกว่าคนเจ็บชื่อว่านายธวัชชัยเกตจรัสอายุสิบแปดปี
เป็นนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเศร้า
แล้วตอนเกิดเหตุนักเรียนหญิงนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของนายธวัชชัยมา
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุตรงนี้ถนนมันเป็นลูกระนาดไง
นายธวัชชัยเขาก็เร่งเครื่องรถจะส่งเพื่อให้ตัวรถมอเตอร์ไซค์มันข้ามลูกระนาดไปได้
ทีนี้จังหวะนั้นคุณผู้ชมมีวัยรุ่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์สวนมา
ไม่พอใจตะโกนถามเลยเบิ้ลรถใส่ทำไม
ซึ่งจริงตัวนายธวัชชัยยังไม่ทันจะตอบเลยว่าไม่ได้เบิ้ลแค่จะขึ้นลูกระนาด
แต่วัยรุ่นเขาพุ่งเข้ามาก่อนเลยมาตะลุมบอลมาเอามีดแทงนายธวัชชัยตรงแขนซ้าย
แล้วก็วัยรุ่นทั้งสองคนที่เขาเอามีดมาแทงเนี่ยนะก็หนีขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไป
แล้วก่อนจะขับออกไปเนี่ยนะคว่างระเบิดปิงปองมาหานายธวัชชัยอีกครั้งหนึ่งด้วย
แล้วก็รีบเร่งเครื่องหนีไปเลย
โดยคนที่เขาก่อเหตุนะคะกลุ่มวัยรุ่นเขาทำบัตรประชาชนคุณตกเอาไว้ในที่เกิดเหตุด้วยนะ
คือก็รู้ว่าอายุ สิบห้า ปี แต่ทีนี้พอตำรวจเนี่ยได้ข้อมูลจากบัตรประชาชนแล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะติดตามตัวมาสอบสวนต้องมาดำเนินการต่อไปนะคะ ครับ